ชิสาค่ะชิสาค่ะหนูชิสามากับปุ้ยแล้วก็มากับดาวแล้วก็มาแล้วค่ะ
อรุณสวัสดิ์ค่ะรู้ก่อนร้อนหนาวมารายงานตัวให้ทราบกันแล้วนะคะ

ต้องรายงานตัวให้กับเจ้าหน้าที่เขาได้ทราบกันนะคะ
เพื่อความปลอดภัยทั้งเรื่องของอันตรายต่าง
รวมถึงการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ด้วยนะคะ
ส่วนเรื่องของสภาพอากาศช่วงนี้ก็ต้องเฝ้าระวังเหมือนกัน
ต้องติดตามให้ดีเพราะว่าช่วงนี้
กลางเดือนเมษายนอากาศร้อนร้อนจัดแล้วฝนก็เทลงมาด้วย
พื้นที่ยังคงมีพายุฤดูร้อนเกิดขึ้นนะคะ
ภาพถ่ายดาวเทียมกรมอุตุนิยมวิทยา
สังเกตเห็นว่าพื้นที่สีขาวนี่นะคะเป็นก้อนกลุ่มเมฆนะคะ
จะปรากฏอยู่บริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือแล้วก็ภาคเหนือบางส่วน
หนักหน่อยก็คือบริเวณภาคอีสานตอนล่างนี่แหละค่ะคุณผู้ชม
ระยะนี้ยังคงมีฝนตกลงมา
อดคล้องกับภาพตรงนี้นะคะที่เห็นว่าตัวแอลเนี่ยคือพื้นที่ร้อน
จุดนั้นฝนจะไม่ตกหนักมากนักแต่จะตกบริเวณเส้นสีน้ำเงินที่พาดผ่านนี้ไป
เพราะมันคือแนวปะทะระหว่างอากาศเย็นกับอากาศร้อน
เห็นไหมคะว่าบริเวณประเทศไทยตอนบนนะคะตั้งแต่อีสานเหนือ
แล้วก็พาดผ่านลงมาบริเวณแนวรอยต่อของอีสานกับภาคกลางก็จะมีฝนตกลงมา
เพราะฉะนั้นคุณผู้ชมเตรียมรับมือกันให้ดีนะคะ
ยังคงเตือนกันพื้นที่เดิมก็คือบริเวณภาคเหนือบางส่วน
แนวส่วนที่ติดกับภาคตะวันออกคือด้านตะวันออกของประเทศนะคะ
ส่วนภาคอีสานก็ทุกจังหวัดแต่บางพื้นที่บางจุดเท่านั้นจะตกหนักเป็นบางแห่งเท่านั้นค่ะ
ส่วนภาคกลางก็ยังคงมีอากาศร้อนถึงร้อนจัด
ร้อนจัดนี่คือเกินสี่สิบองศาเซลเซียสขึ้นไป
ส่วนภาคตะวันออกมีฝนฟ้าขนองเกิดขึ้นได้ร้อยละสิบของพื้นที่เช่นกันนะคะ
และภาคใต้ทั้งฝั่งอ่าวไทยและฝั่งอันดามันยังคงมีฝนตกประจำ
แต่ว่าวันนี้นะคะก็จะเน้นไปที่ภาคใต้ฝั่งอันดามันจะมีฝนมากถึงร้อยละสามสิบของพื้นที่
ส่วนกรุงเทพมหานครและปริมณฑลช่วงนี้อากาศร้อนลมดีนะคะ
คุณภาพอากาศก็ถือว่าดีเลยทีเดียวค่ะ
แต่ก็ยังคงต้องระวังเรื่องอากาศร้อนอยู่บ้างเช่นกันนะคะ
ไปแล้วค่ะคุณผู้ชมยังไงก็ขอให้อยู่บ้านกักตัวกันเอาไว้เพื่อความปลอดภัย
แต่ว่าจะไปไหนมาไหนก็รายงานตัวให้เจ้าหน้าที่ทราบกันด้วย
จะได้ผ่านพ้นสถานการณ์นี้ไปได้นะคะ
กลับมาติดตามรู้ก่อนร้อนหนาวกันใหม่สวัสดีค่ะ